มาดูความเคลื่อนไหวกรณีการสร้างบ้านพักของผู้พิพากษาสารอุทธรภาคห้า
ในพื้นที่เชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอฟังผลจากคณะกรรมการที่นายมนตรีตั้งขึ้นมา
เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายนะครับ
อย่างไรก็ตามวันนี้ทางเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
ได้ออกมาชี้แจงว่ากรณีที่มีการเชิญชวนให้ประชาชนไปรวมตัวกันที่หน้าค่ายกาวิระ

เป็นการดำเนินการของบุคคลภายนอก
ไม่ใช่การดำเนินการของสมาชิกในกลุ่มนะครับ

ผู้บัญชาการทหารบกระบุนายกรัฐมนตรีได้รับทราบปัญหาบ้านพักตุลาการเชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่แล้ว
และเตรียมตั้งคณะทำงานส่วนกลาง
เพื่อรวบรวมข้อมูลประกอบการตัดสินใจ
เพื่อหาทางออกและยุติปัญหานี้อย่างเหมาะสมที่สุด
ขณะเดียวกันจะวางแนวทางฟื้นฟูกลับคืนมาเหมือนเดิม

ส่วนการนัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มเครือข่ายทวงคืนผืนป่าเชิงดอยสุเทพ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้

เป็นการชุมนุมเพื่อต้องการแสดงเจตนารมณ์
ไม่ถือเป็นการชุมนุมทางการเมือง
อยากให้จริงแล้วก็อยากให้ยุติการเคลื่อนไหว

เพราะรังแต่จะสร้างความร้าวฉานให้กับสังคม

ซึ่งมันจะมีผลเสียหายในระยะยาว
ว่าไปนะครับผมไม่ได้ซีเรียสขนาดทำอะไรไม่ได้เลย
เป็นเรื่องการแสดงออกก็เข้าใจกันอยู่
แต่เพียงแต่สื่อไปว่าโอเคเรารับทราบความต้องการทั้งหมดอยู่แล้ว
ขณะที่บริเวณพื้นที่หน้าสารอุทธรภาคห้า อำเภอแม่ริม
เข้าสู่วันที่สองที่นายนิคมพุทธา
ประธานเครือข่ายอนุลักษ์ลุ่มแม่น้ำปิง

กรณีที่สารเข้าไปสร้างบ้านพักในบริเวณดังกล่าว
ซึ่งตลอดทั้งวันก็มีแนวร่วมเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่า
แวะเวียนมาหาตลอดอย่างไม่ขาดสาย
พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.แม่ริม

ไม่ให้เกิดมือที่สามเข้ามาสร้างความวุ่นวาย
ส่วนกรณีที่อดีตผู้พิพากษาแสดงความแปลกใจ
ข้าราชการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ออกมาคัดค้านและเรียกร้องให้รื้อถอนบ้านพักตุลาการด้วย
ทั้งที่ราชพัฒน์เชียงใหม่วิทยาเขตสลวงขี้เหล็ก
ก็ก่อสร้างอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ริมนั้น
นายนิคมระบุว่าจากการสอบถามชาวบ้านในชุมชน

ทางมหาวิทยาลัยไม่ได้กีดกันชาวบ้านไม่ให้เข้าพื้นที่
เขาขอไปเก็บเห็ดนะครับ
เป็นการใช้ประโยชน์จากป่าที่เป็นผลผลิตจากป่า

เห็ดมันก็เป็นอาหารและเป็นรายได้
เป็นปากเป็นท้องเป็นเศรษฐกิจของชาวบ้าน
จริงมันไม่ใช่แค่เห็ดมันจะรวมไปถึง

หากสถาบันจะมีการจัดจ้างแรงงาน
ตั้งแต่การก่อสร้างหรืออะไรก็แล้ว

ซึ่งอันนี้เราจะเห็นความแตกต่างว่า
สถาบันราชภัฏเนี่ยเขากลบกลืนนะ
เขาให้เกียรติกับชาวบ้านซึ่งกันและกัน
แต่ว่ากรณีบ้านสามเนี่ยอาจจะไม่ได้มี
การทำงานร่วมกับชาวบ้านในลักษณะนี้
ด้านนายสมชายปรีชาศิลปะกุล
หัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนากฎหมาย
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่ามีการเพิกถอนเขตอุทยานแห่งชาติไปแล้ว

เหมือนใช้วิธีศรีถนนชัย
เพื่อนำพื้นที่ไปใช้ประโยชน์ด้านอื่น

ควรคำนึงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมมาเป็นอันดับแรก
พร้อมเสนอให้นำกรณีบ้านพักตุลาการมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับหน่วยงานรัฐ
ที่จะต้องไม่กระทำการที่ขัดรัฐธรรมนูล
แม้ว่าอาจจะถูกกฎหมายก็ตาม